ที่คนไทยเรียกแล้วกันพระจันทร์สีเลือด
บางพื้นที่เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะฮะ
แต่เราย้อนกลับไปดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น

ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ตื่นตาตื่นใจ
และหลายคนตื่นเต้นในการไปมองนะครับ
เมื่อวานนี้หลายคนออกมายืนตามท้องถนนแล้วก็ใช้

เผื่อใครไม่ได้เห็นเราจะได้ให้ดูภาพสวย
กันหน่อยนะฮะบรรยากาศการเฝ้ารอชมปรากฏการณ์
จันทรุปราคาเต็มดวงหรือที่ชาวบ้านเรียกว่า
ราหูอมจันทร์ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
หลายพื้นที่คึกคักไปด้วยประชาชนที่ออกนอกบ้าน

ประชาชนจำนวนมากพากันตื่นเต้น
ตื่นตาอย่างมากกับปรากฏการณ์ครั้งนี้
ก็นำโทรศัพท์มือถือนำกล้องถ่ายรูป

แล้วก็จะค่อยเห็นแบบนี้

ก็คือดวงจันทร์โคจร

ตรงกับจันเพ็ญเมื่อคืนนี้
มีเงาของโลกบดบังอยู่

จันทรุปราคาเต็มดวง

ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์เจ็ดนาที
เป็นเวลา๑ชั่วโมง๑๖นาที

ครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยนะคุณ

ดวงจันทร์ใกล้โลกทำให้เห็นดวงจันทร์ใหญ่

และบลัดมูลสีออกแดงเลือด

คำว่าบลูในภาษาอังกฤษแปลว่าหม่น
บลูอารมณ์หม่นด้วย
เท่ากับมีเงาของโลกบังไงคุณ

บลูมูลก็คือจันทรุปราคานะฮะ

ซุปเปอร์บลูบลัดมูล

หลายคนตื่นเต้นนะครับ

ไปดูที่เชียงรายขึ้นเหนือไปดูกันบ้างฮะ

สำหรับปรากฏการณ์จันทรุปราคา
เต็มดวงครั้งแรกของปีนี้

ไม่มีเมฆบดบังไม่เหมือนที่กรุงเทพ

เคลื่อนลอยผ่านไปผ่านมาเหมือนหนังผีประมาณนั้น
พระจันทร์พระจันทร์ก็สีแดงน่ากลัว แล้วก็มีเมฆเคลื่อนเคลื่อนผ่านเหมือนเหมือนหนังผีเลย
เมื่อคืนก็เลยทำให้ที่เชียงรายเนี่ยชมปรากฏการณ์

คุณผู้ชมครับเช้านี้ถ้าคุณผู้ชมลองออกนอกบ้านไป

แต่ว่าไม่ได้มีจันทรุปราคาอะไรเรียบร้อย

จะเห็นดวงจันทร์ธรรมดาแล้วก็อาจจะหม่นมัว
เพราะว่ามีเงาโลกยังคงบดบังอยู่บ้างนะครับ
ส่วนที่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ที่วัดพวกเปีย
มีประชาชนกว่า ห้าร้อย คนนำโดยเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่
เข้าร่วมในพิธีบูชาพระราหู
โดยมีอาจารย์ภูริศักดิ์ทุมสวัสดิ์โหนทักษะล้านนาชื่อดัง
เป็นผู้ประกอบพิธีบนวิหารของวัด
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระราหูเต็มองค์ด้วยนะครับ
ในพิธีครั้งนี้ได้ตั้งเครื่องบวงสวงตามแบบพิธีล้านนาโบราณเลยนะ
แจกทูบเทียนสีดำให้กับผู้เข้าร่วมพิธี
เพื่อร่วมสวดขอพรจากพระราหู
ในคืนจันทรุปราคาเต็มดวงหรือราหูอมจันทร์ทั้งใบ
โดยขอให้บ้านเมืองสงบสุขทั้งยังเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
และรับแต่สิ่งดีทั้งโชคลาภเงินทองเข้า
เงินทองเข้ามาไหลเข้ามาอย่าไหลออกไป
โดยเฉพาะวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์

แล้วก็โชคลาภต่างขอให้ไหลเข้ามาเขาถือว่าแก้เคล็ด

ขณะที่พระสงฆ์วัดพวกเปียก็ร่วมกันสวดมนต์สืบชะตา
เสริมบารมีให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธีด้วยนะครับ
ไม่ต่างจากที่วัดพระพุทธบาทชนแดนที่เพชรบูรณ์ค่ะ
มีพระสงฆ์ประมาณยี่สิบรูปนะคะ
สวดสะดอกเคราะห์และเสริมบารมี
เข้มแข็งปราศจากอุบัติเหตุอุบัติภัยไร้โรคภัยเบียดเบียน
หมู่บ้านชนแดนชาวบ้านเขาก็พาครอบครัวออกมา
ใช้ไม้เคาะต้นขนุนเคาะต้นมะม่วงเคาะผลไม้ต่าง
แล้วก็ร้องตะโกนไปด้วยนะ

คือขนุนให้ดกมะม่วงก็ให้ดกผลไม้ก็ให้ดก
นี่ตามแบบโบราณแล้วก็บ้านนอกอย่างเราสองคนนะแต่ก่อนนะ
เราก็ออกไปทำอย่างนี้แม่ให้ออกไปเคาะ
ให้ออกไปเคาะให้ไล่ราหู

อะไรก็ได้เสียงดังเนี่ยเคาะถังเคาะกระมังเคาะหม้อ
เอาออกไปหมดเลยตอนเด็กคุณวิ่งออกไปป่ะ

บอกว่าให้ไล่ลาหูหรือว่าให้ไล่กบที่อมพระจันทร์
ให้พระอาจารย์กลับมาสว่างเหมือนเดิมเราต้องทำแบบนี้

โดยที่นี่นะคะเขาบอกว่าเคาะแบบนี้แล้วร้องว่าดกไปด้วย
เพื่อให้ผลไม้ออกดอกออกผลจำนวนมาก
จากนี้ก็เคาะกระมังด้วยตีปี๊บด้วยตีหม้อตามความเชื่อ
ในช่วงเกิดจันทรุปราคา
ซึ่งความเชื่อก็คือยักษ์ชื่อราหูกำลังอมดวงจันทร์เอาไว้
ต้องส่งเสียงร้องดังขับไล่ยักษ์ให้คายดวงจันทร์คืนออกมาเร็ว
ได้ไม่เกิดเหตุร้ายเพราะเชื่อว่าความมืดความดำเนี่ย
จะนำมาซึ่งเหตุร้ายไงก็ต้องเคาะไล่เขาออกไป

เห็นบ้างไหมฮะส่งไลน์มาบอกต่อกันหน่อย
ในเฟซบอกแล้วอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
เมฆเยอะไม่เห็นเลยครับจากคุณคำเพียรนะฮะ
อ๊อฟสุภโชคบอกมาดูแค่สิบวินาทีได้ดูแป๊บเดียว

ค่ะ และหลายท่านก็ส่งมานะครับสวัสดีในตอนเช้าทักทายกันมานะครับ
ท่านหนึ่งถามว่าหวยจะออกตัวไหนวันนี้

เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
ส่วนคุณผู้ชมฮะถ้าปรากฏการณ์จันทรุปราคา
เต็มดวงในไทยในครั้งต่อไป
จะปรากฏขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม

แต่เราเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมแล้วนะครับ

เป็นแค่เงาบังเต็มดวงเท่านั้นเองนะฮะ